คุณผู้ชมคะทีนี้เมื่อกี้เห็นไฟไหม้ไปแล้ว

ฝีมือลูกเจ้าของบ้านค่ะ
จุดไฟเผาบ้านตัวเองแบบนี้

เมาแล้วก็คลั่งแล้วประชดคนในครอบครัวเผาซะเลยอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเรารายงานข่าวแบบนี้บ่อยจริง
แล้วเห็นเปลวไฟมันก็น่ากลัวนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในชุมชนบ้านคำบก
ตำบลคำชะอีที่มุกดาหารค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปฉีดน้ำสกัดเพลิงให้มันอยู่ในวงจำกัดนะคะ
แต่ว่าเพลิงมันลุกไหม้แรงแบบนี้
เพราะว่ามันมีพวกกองเศษวัสดุอยู่กลางตัวบ้านด้วย
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่บ้านไปหมดทั้งหลัง
พวกเศษเสื้อผ้าวัสดุต่างถูกไฟไหม้อยู่บริเวณกลางบ้าน
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นประมาณสามแสนบาท
แล้วคนก่อเหตุเป็นลูกชายของบ้านนี้
คือนายสมมาตรสลางสิงอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ซึ่งเขาเสพยาไงเมาเมายาคุ้มคลั่งอลวาด
อะโวยวายอยู่ในตัวบ้านแล้วก็จุดไฟเผาบ้านตัวเอง
หลังจากนั้นก็วิ่งหนีออกไป
ตำรวจไปรวบตัวได้อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อีกหมู่บ้านนึงเนี่ยมันอยู่ห่างจากบ้านตรงนี้ ครับ
ประมาณสามกิโลแล้วตรวจสอบดูค่ะ
ว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า
ทีนี้เอาตัวไปตรวจปัสสาวะด้วยผลมาก็มียาเสพติด

มียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย

ผู้ต้องหาคนนี้เขาเคยต้องโทษแล้ว

รอบนี้คุ้มคลั่งแล้วก็เผาบ้านตัวเองด้วย
ก็โดนดำเนินคดีรอบสองต่อนะคะ ครับ